นี่อยากให้ดูอะไรอันหนึ่งได้ไหม

ซึ่งอยู่ก็เงียบครึมเงียบครึมนะ
แล้วแบบแอบมาก็มาปรากฏในวันนั้นขึ้นมาให้เห็นเลย

ฉันเองฉันยังตกใจเลย ตกใจอะไร

คุณไปผมเห็นรูปกล้ามผู้ชายอยู่นะฮะเมื่อกี้เนี้ย อินอินอินแรด นี่
แล้วดูหน้า นางหลวยใช่ไหม โอ้นี่สวยจริงว่ะ อันนี้สวยเลยว่ะ นี่ รูปร่างเนี่ยนี่คือฝรั่งเศส

มัวแต่ไปคิดว่าแบบเราแบบว่าใช่เลยใช่เลย
แต่เธออย่าลืมนะการประกวดนางงามมันมีทั้งหมดแปดสิบหกประเทศ

เราคือหนึ่งในแปดสิบหกและอีกแปดสิบห้าประเทศเนี่ย